เหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
น้องโอเด็กชายวัยแปดขวบปั่นจักรยานไปกับคุณอา
แล้วปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุน้องตกลงไปในคลองข้างทาง

แล้วจังหวะที่มันเป็นจังหวะบีบหัวใจนะ

รอปภเอ่ยคุณพ่อเอ่ยพยายามที่จะยื้อชีวิตน้อง
ดูภาพจังหวะนี้หน่อยบีบหัวใจจริงค่ะ
เรียกชื่ออะไรครับเรียกชื่ออะไร

นะลูกโอ้ เมียวเมียวสัก
ไหวไหวสามไปสามไป มีคนแทนเปลี่ยนไหม ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
โอ้ ลูก โอ้ครับ โอ้โถลูก ซึ่งคนเรา
สมองคือจม พี่ปั๊มอีกไม่ได้เหรอครับ
มีโอกาสแล้วค่ะพี่คือน้องไปแล้วอะค่ะน้องไปสบายแล้ว คนเราอะสมองขาดอากาศได้ไม่เกินสี่นาทีเนาะแต่อันเนี้ยน้องเกินไปสี่สิบนาทีเลยอะค่ะ โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะผู้เป็นพ่อ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามที่จะยื้อชีวิตของหนูน้อยเอาไว้ ใช่

คือพอฟังน่ะมันเป็นจังหวะที่มันบีบหัวใจจริงๆนะคะ
นี่คือเจ้าหน้าที่เขาพยายามช่วยปั๊มหัวใจให้กับน้องโอ
เด็กชายพุทธิพัฒน์แดงเอี่ยมวัยแปดขวบค่ะ
น้องพลัดตกลงไปในคลองแพร่กษาที่สมุทรปราการเนี่ยนะคะ
แล้วคุณพ่อชนะชัยเนี่ยคุณพ่อก็พยายามช่วยผายปอดให้น้อง
หวังแหละว่าลูกชายจะกลับมามีชีพจรอีกครั้งหนึ่ง
แต่พอมันผ่านไปแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ก็แจ้งนะ
ว่าพยายามแล้วน้องเสียชีวิตแล้ว

พยายามปั๊มหัวใจกันอยู่ตั้งสามสิบนาทีนะคุณฮะ
ใช่ค่ะแล้วสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือ
เป็นรถจักรยานของน้องรองเท้าลายการ์ตูนหนึ่งคู่
ที่ทิ้งเอาไว้ให้พ่อได้ดูต่างหน้าเนี่ยนะคะ
คุณอาของน้องโอคือคุณอาอารีแดงเอี่ยมเนี่ย

เพราะว่าอาคือคนที่อยู่กับน้องเป็นคนสุดท้าย
คนที่ขี่จักรยานแล้วก็น้องขี่จักรยานตาม
ใช่ค่ะคือปั่นไปรับน้องโอที่บ้านแถวแพร่กษานั่นแหละ
ก็จะพาน้องโอไปปั่นจักรยานเล่นในหมู่บ้านพนาสน
ทีนี้ค่ะจะพาหลานปั่นลัดล้อมาตามถนน
เรียบคลองแพร่กษาตรงนี้เป็นทางประจำเลยนะ
ที่คุณอาบอกแล้วระหว่างทางกลับบ้านเนี่ย
คุณอาก็ปั่นนำอยู่น้องโอก็ปั่นตาม
พอมาถึงจุดตรงนี้ค่ะเส้นทางมันมืดไง

แล้วคุณอาได้ยินเหมือนกับมีอะไรตกลงไปในน้ำ

แต่อาก็ว่ายน้ำไม่เป็นรีบไปตามชาวบ้านมาช่วย
แล้วสุดท้ายก็ยื้อชีวิตหลานไว้ไม่ได้ค่ะ

นานไหมครับกว่าจะจมลงไป หนูวิ่งพี่หนูวิ่งหนูวิ่งไปหาคนช่วยหนู ยังไม่จมหนู ตอนนั้นยังไม่จมเลยใช่ไหม น้องว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมคุณน้า?
ก่อนจะจมหายไปก็คือพยายามช่วยตัวเอง
ไม่คิดว่าหลานจะตกน้ำได้
นะครับเพราะว่าจริงเส้นทางเรียบคลองตัวนี้
หลานก็ขี่รถจักรยานเป็นประจำนะแต่ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพออก
หรือว่าถ้าได้เห็นเนี่ยคุณเส้นทางเรียบคลองจะเป็นแบบนี้
มันไม่มีอะไรกั้นนะมันก็มีโอกาสในการที่จะพลาดได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเนี่ยแล้วก็พ่อบอกด้วยนะว่าตอนที่อามารับจะไปปั่นจักรยานอะ
มีรางสังหรณ์นะใจพ่อคือไม่อยากให้ลูกไปเลย
แต่ก็ไม่คิดไงว่าสิ่งที่มันสังหรณ์อยู่ในใจว่าไม่อยากให้ลูกไป
จะเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่างทำให้เสียลูกชายไปนะคะ
ทีนี้เราไปถามชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์
คุณมณัฐเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะผมมาทำงานอยู่ใต้ถุน
จะขึ้นไปนั่งบนบ้านแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือผมกับเมียน่ะวิ่งมาถึง
แล้วน้าผู้ชายถึงพอดีก็เลยกระโดดลงไปช่วย
แล้วก็มีญาติมาช่วยอีกตอนนั้นที่ลงไปเนี่ยยังไม่เจอน้องโอนะคะ
ไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงวัยรุ่นสองคนเนี่ยดำน้ำงมหาร่างของน้องโอ
แล้วก็เจอสภาพน้องหมดสติแล้วก็ต้องมาปั๊มหัวใจแล้วก็ยื้อชีวิตกัน
โดยเขาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดมาก่อนเลย
ปกติเคยจะเห็นว่ารถตกลงไปในคลองไม่เคยมีใครเสียชีวิตแบบนี้

ได้ยินเสียงตะโกนให้ช่วยผมกับเมียก็วิ่งมาถึงพอดีเลย
แล้วน้าชายมาอีกทีก็โดด อ่า โดดลงไปช่วยไง
แล้วก็โทรญาติทางแฟนเขามาอีกสามสี่คน
กระโดดลงไปช่วยไม่เจอแล้วมีเด็กในนี้ออกมา
ออกมาโดดไปดำไปสองทีเจอ หลังจากขึ้นมานี่เด็กอยู่ในอาการ ปกติแล้ว มัน หมดแล้วครับ เขาทำ พี ซี อาร์ ตรงนี้ครับ แล้วก็ผู้มูลนิธิมา อืม อ่านะฮะก็ต้องมีการตรวจสอบนะเส้นทางตรงนี้จะป้องกัน